เรื่องเพื่อนบ้านค่ะคุณผู้ชมอุ้ยช่วงนี้ข่าวเพื่อนบ้านบ่อย
เมื่อวานก็เพิ่งอะไรนะรถมาจอดหน้าบ้าน จอดขวาง
ให้ไปเลื่อนแล้วทอดไข่อยู่ใช่ไหมวันนี้ก็เกี่ยวกับรถเหมือนกันค่ะ
แต่เป็นการล้างรถเอ้าแล้วจะทะเลาะกันยังไงอะ
ล้างรถแล้วน้ำมันเปียกถนน พื้นมันแฉะ ด่ากันเลยค่ะ โอ้ย อือฮึ
น้ำมันไหลมาหน้าบ้าน อืม เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดเนี่ยมีภาพเอาไว้นะคะแล้วก็จับภาพได้
จริงคือเป็นเสียงด่าแบบรัวคุณผู้ชมเห็นน้ำที่ถนนไหม
น่ะ น่ะน้ำมันเปียกถนนแล้วผู้หญิงสามคนที่เดินมาน่ะ
เดินมาหาฝั่งผู้ชายที่ยืนเท้าเอวอยู่ คือ ด่าแบบคุณผู้ชม
รัวค่ะ ด่ารัวแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ดูคลิป
ฟังคลิปแต่คำด่าเราดูดเสียงไว้ทั้งหมดแล้วมันก็จะเป็น

ใครดีมากก็กลัวมึงอะ
โอ้โหคุณผู้ชมเราต้องตื๊ดต้องเป็นหน้าดอกจันทร์เอาไว้นะฮะ
เพราะอะไรมันมีแต่คำหยาบเป็นคำด่าเกี่ยวกับอวัยวะเพศ
คุณผู้ชมฮะและอีกฝั่งเนี่ยก็รับฟังคำด่าอยู่นานจนกระทั่งตะโกนมา

นี่ไงถึงบอกแล้วไอ้หน้าหน้าไม่ใช่หน้ากระต่ายหน้านกยูงอะไรไม่ใช่แบบนี้ไงคะ
คุณผู้ชมแล้วเหตุการณ์นี้นะ
ผู้หญิงสามคนนี้ก็คือร้อนเหมือนกันค่ะ

ฝั่งบ้านผู้ชายนี้เขาล้างรถ
แล้วทำถนนเปียกน้ำมันเฉอะแฉะถนน

มันไม่น่าจะเป็นเหตุให้ถึงขนาดมาด่ากันเกือบจะตีกันแล้ว
นี่ไงนี่ไงคุณผู้ชมก็เดามาไม่มีผิดค่ะ
เพราะว่าก็เคยมีเรื่องกันก่อนหน้านี้แล้ว
รอบนู้นมีคนกลางนะคอยไกล่เกลี่ยก็คือผู้ใหญ่บ้าน
ไกลเกลี่ยกันไปแล้วเหมือนกับเรื่องจะจบแล้ว
แต่มันก็มีปัญหาใหม่ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด
เพราะว่าอะไรฝั่งบ้านที่โดนด่าก่อน

เขาบอกว่าโอ้โหก็บ้านนั้นน่ะเวลาที่ขับรถผ่านหน้าบ้านก็ตะโกนด่า
บางทีเนี่ยขับรถผ่านหน้าบ้านผมเนี่ยก็ขับมาเร็วเลย
พอผมไปเตือนให้ช้าเนี่ยเดี๋ยวจะชนเด็กนะ

ฝั่งพี่ผู้ชายเขาบอกว่านี่พยายามไม่ตอบโต้แล้วนะ

แต่ฝั่งนั้นก็รัวด่ามาจนผมก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
บอกหลานเอาคลิปนี้ร้องเพจร้องสื่อไปเลยละกัน
ทีนี้คุณผู้ชมนักข่าวของเราเห็นคลิปแล้ว

ที่บ้านหลังที่เกิดเหตุอยู่ที่ซอยวากัฟนะคะ

ไปถึงเนี่ยไปคุยกับพี่คนนี้เลยพี่อุกฤษมะมัง
เขาก็บอกว่าจริงผมจะบอกให้นะ
ในซอยเป็นญาติกันหมดแหละเครือญาติกันทั้งหมดเลย
แล้วก็เคยที่ผ่านมาอยู่กันมานานไม่เคยมีปัญหา
แต่ช่วงหลังมันหลายปัญหาเหลือเกิน

เรื่องเผาขยะแบบนี้เรื่องจอดรถขวางทางเข้าออกแบบนี้
บางทีไม่พอใจมาเตะถังขยะที่วางอยู่หน้าบ้านเลยนะ
ผมล้างรถ แล้วตอนนี้น้ำมันไหลออกไปถนนพี่
แล้วตอนนี้เขาแบบไม่พอใจที่น้ำไหลออกไป
ก็เลยมาด่ามาอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ เขาคือว่าเขามาด่าว่า เปียกถนนไหลถนนแฉะ
แล้วก็มาด่าหยาบคายอะไรอย่างนี้ครับ
ด่าถึงญาติที่เสียไปแล้วอะไรอย่างนี้ด่ารวมหมดเลย
ก็อยากให้ช่วยเรื่องนี้แหละพี่อยากให้จบอะพี่

นี้ก็อยากให้จบนะฮะไม่งั้นจะโดนด่าถึงบรรพบุรุษแบบนี้นะฮะ
นักข่าวของเรานอกจากคุยกับน้องคนนี้แล้ว
ต้องเดินไปบ้านใกล้ที่มีปัญหากัน
เอาง่ายถ้าเกิดเรียกง่ายนะบ้านนี้บ้านผู้ชายคือบ้านที่ถูกด่า
ส่วนบ้านพี่เขาเนี่ยคือบ้านที่ไปด่าใช่ไหม
เราก็ไปคุยหน่อยค่ะเพราะว่าเราก็อยากรู้
ไปถามพี่คนนี้เธอก็ยอมรับค่ะว่ามันมีปัญหากันจริง
บ้านนั้นเขาล้างรถแล้วน้ำมันแฉะถนนเปียกไปหมด
นี่ตกลงกันแล้วไงว่าจะล้างรถไม่ทำให้ถนนแฉะแบบนี้
แล้วก็เลยเดินไปถามค่ะ
ฝั่งบ้านพี่ผู้ชายก็บอกว่าอ้าวก็บ้านเขาอะ
หน้าบ้านเขาจะทำอะไรก็ได้ก็เลยทะเลาะกัน
แล้วอย่างหนึ่งฝั่งนั้นเขาตะโกนให้ของลับฝั่งฉันก่อน
ฉันก็โมโหสิทีนี้ลูกสาวกับแม่น่ะกลับมาจากขายของพอดี
ก็เลยกลายเป็นภาพผู้หญิงสามคนเดินมาแล้วก็ด่าแบบนี้
ทีนี้พอข่าวมันออกไปว่าครอบครัวของฝั่งพี่ผู้หญิงที่ไปรุมด่า
ไม่จริงเลยนะจริงไกล่เกลี่ยกันมาหลายรอบแล้ว
แต่ฝั่งนั้นทำไมเขาไม่ยอมทำตามที่ไกล่เกลี่ย
ปัญหามันก็บานปลายถ้าเกิดถามฉันฉันอยากมีเรื่องเหรอ
ก็เปล่าไม่มีใครอยากมีเรื่องหรอก ครับ ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้เลย หนูได้บอกพี่หนูลุงอ้าวไหนตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอว่าน้ำอะ จะไม่ออกมา
นอกถนนอืมเขาบอกอ้าวมันเป็นหน้าบ้านกู
กูล้างหน้าบ้านกูมันเกี่ยวอะไรกับมึงให้ของลับหนู แล้วเข้าบ้าน อ้าวแล้วไปด่าหนู หนูก็ตามไปสิมาด่าหนูนะเพราะหนูบอกพูดดีๆ
หาว่าเป็นผู้ชายมัน ให้หนูสี่คนผู้ชายสี่คนอะพี่
ผู้หญิงอีกสองคนลุมด่าหนูคลิปไม่มีตัดออกหมด
พอหนูด่าว่าหนูเก่งแต่หนูทนนานมากแล้ว
เพราะพูดดีก็แล้วด่าตลอด
นี้เข้าใจนี้นะว่ามันเป็นปัญหาสะสม
แต่อยากให้ใจเย็นเพื่อนบ้านกันไม่อยากให้นิมีปัญหาเลย

แต่แบบนี้คุณสืบสกุลน่าจะมีหน่วยงานหรือคนกลางอะไร
ที่จริงผู้ใหญ่บ้านเคยมาไก่เกลี่ยแล้วไง เออ
แต่ว่าบางปัญหาเนี่ย กรรมการคนกลางแ ก้ไขให้ไม่ได้แ ก้ไขที่ตนเอง เออ เออ เออ

คือทั้งสองฝ่ายต้องยอมบ้างลดละกันไปบ้างแก้ไขที่ตนเองก่อนฮะ
เพราะบางอย่างยิ่งสมมุติถ้าบอกว่าเป็นญาติกันเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่แล้ว

ถ้าไม่ยอมลดละไม่ยอมแก้ไขที่ตนเองปัญหาไม่จบ
ใช่หรือว่าต้องแต่ละฝ่ายต้องหลับตากันคนละข้าง
อะไรที่ปล่อยได้ก็ปล่อยไปนะ
พอผ่านหน้าบ้านเออล้างเหรอหลับตาเดินเข้าไปก็ได้

ค่อยนะคุณผู้ชมฮะต้องอยู่ด้วยกันอีกนานนะครับ